คือเรื่องราวมันแบบสืบเนื่องมาจากเท้าความนิดนึง
แม่บุ๋มเนี่ยไปออกรายการแล้วพูดถึงทิศสมปอง
แล้วปรากฏว่าก็คือแบบว่าแฟนคลับเอฟซีของทิศสมปองไม่พอใจ

เข้าไปคอมเมนต์เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูคอมเมนต์นะคะ

ปกติคนดีจริงเขาไม่เปิดเผยความชั่วคนอื่นหรอก
รู้ก็เหยียบไว้เมื่อก่อนบุ๋มก็

กับคนอื่นไปทั่วจำได้ไหมวงในเขารู้กัน

หูแม่บุ๋มดิฉันปรี๊ดแตกเลยค่ะ

แต่แรงมาแบบนี้แม่บุ๋มก็แรงกลับสิคะ
แคปเลยค่ะแคปข้อความลงไอจีไปเลยจ้ะ
พูดภาษาชาวบ้านก็คือประจานเลยนะคะ

ไปทำความรู้จักกันในชั้นศาลดีกว่า
แล้วคนดีจริงต้องอยู่เงียบ เพื่อให้คนชั่วทำชั่วต่อไปเหรอตรรกะอะไร เอาล่ะบันเทิงไทยรัฐโทรถามนะคะ คุณผู้ชมคะ

ตยสารน่ะถ้าไปแบบสระบะเฮอย่างเงี้ยคนก็ต้อง

แม่บุ๋มมีข่าวกับคนมาเยอะแยะมากมายขนาดเคยมีเรื่อง
กับอดีตเขาไม่ใช่อดีตเนาะสอสอดังเนี่ย

ค่ะแต่ครั้งนี้เธอบอกว่าจะเอาจริงแน่
จริงมันหยามมากนะคะส่วนเรื่องที่ส

เลยว่าไม่ขอพูดถึงแล้วค่ะจบไปฟังเสียงแม่บิ๋ม

รู้ดีจริงอยากเห็นหน้าเหมือนกันนะ

เตรียมดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐเตรียม
ทำข่าวต่อไปนะคะเป็นกำลังใจทุกฝ่ายนะจ๊ะ